ชัดแจ๋วเลย เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปดูอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยจริงดิ
ภาพที่ขึ้นให้ตอนช่วงแรกว่านี่คือขันนมลอ่างน้ำมนต์ที่ดิฉันจะเล่าให้ฟัง
แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมทายมาด้วยว่านี่คือขันน้ำมนต์ที่ไหนยังไงบ้างนะคะ โอ้
เชื่อว่าหลายคนรู้กันอยู่แล้วคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
ถ้าดูกันเป็นประจำว่าดิฉันเนี่ยเอาขันน้ำมนต์จากที่วัดไหนมาฝาก
งั้นเราพาไปดูกันแบบเต็มเลยค่ะไปสอดส่องกันที่นี่ที่เก่าที่เดิม
เพิ่มเติมก็คือคนแน่นขึ้นทุกวี่ทุกวัน
วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

ไปที่นี่หรือเปล่าไม่ได้ไปอะสิเสียดายมากเลยอะค่ะ
บรรยากาศนี่นะคะโอ้โหคึกคักมากเป็นพิเศษ
จากประชาชนจะมาทำบุญเสริมสิริมงคลแล้วเนี่ยนะ
ใครที่ชื่นชอบเรื่องของตัวเลขเขาต้องไม่พลาดนะ
เขาต้องมาสอดส่องเสาะหาเลขเด็ดเลขดังจากอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของตาทองงิ้วรายกันนะคะ
นี่ค่ะบรรยากาศบริเวณอ่างน้ำมนต์ของตาทองนิ้วรายนี่แน่นมากเลยนะคะ
บางคนนะเขามายืนส่องอยู่สักพักนึงเนี่ยคุณดูสิ
ส่องไปส่องมาถ่ายรูปเก็บไว้แล้วกันเดี๋ยวไปพิจารณาอีกทีว่าตกลงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครมองไม่ออกเราก็ได้ไปสอบถามจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่ที่หน้าวัดมา

เขาบอกกันมาว่าเลขที่ขึ้นป้ายอ่างน้ำมนต์ตอนนี้เนี่ยที่ลูกค้าเนี่ยมาซื้อกันเยอะเนี่ยมันจะมีแบบสองตัวกับแบบสามตัวนะ
อันนี้แม่ค้าเขาเล่าให้ฟังมานะคุณผู้ชมแม่ค้าเขาบอกเลขที่ขายดีมากเนี่ยนะก็คือเลขสองหกศูนย์กับเลขสอง
เลข๓ตัวที่ขายดีคือสองตัวนี้
ส่วนเลขสองตัวที่ขายดีมากอีกก็คือเลขสองเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าอะไรประมาณนี้
อันนี้คือเลขที่ชาวบ้านเขามาหาซื้อกันเยอะ

หลายคนก็พากันซื้อกว้านซื้อจนเกลี้ยงแผงไปแล้วค่ะ
ไปตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะเลขนี้หมดแล้วนะคะ
ก็ลองดูหาที่แผงอื่นกันดูได้นะคะ
ทำให้บรรยากาศที่แผงลอตเตอรี่ที่นี่เขาก็คึกคักมาก
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะถามชาวบ้านที่มาซื้อไง
ทำไมถึงซื้อเลขนี้เขาบอกอ๋อก็ไปส่องมาก็
ไม่รู้จะซื้ออะไรซื้อเลขนี้ก็แล้วกันอะไรแบบนี้
อันนี้เราก็ถามพ่อค้าแม่ค้ามาให้อีกทีนึงเนาะ
อย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธา
เรื่องของโชคของดวงเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ส่วนเลขที่เรานำมาบอกเนี่ยก็คือพามาส่องดูมาทำการสำรวจว่างวดนี้เลขไหนขายดี
เท่านั้นเองที่บริเวณขันน้ำมนต์เนี่ยนะคะที่หน้าวัดสว่างอารมณ์
ก็เป็นภาพบรรยากาศในช่วงวันที่จะใกล้ออกสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้นี่แหละจ้า